เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะครับ
ว่าตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาเนี่ยการเคลื่อนไหวของทางกลุ่มผู้ชุมนุม
จนถึงณขณะนี้เป็นอย่างไรเนี่ยเราต้องเริ่มต้นจากทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ท่าพระจันทร์ก่อนนะนี่เป็นจุดสถานที่หลักนะครับ

ถ้าท่านผู้ชมนะครับติดตามเรื่องของการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็คือกลุ่มทวงคืนทวงอำนาจคืนรัศดรเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้ประกาศท่าทีมาตั้งแต่ วันแรกแล้วนะครับว่า
การชุมนุมจะปักหลักค้างคืนเสาร์ที่สิบเก้ากันยายนต่อเนื่องถึงอาทิตย์ที่ยี่สิบกันยายนนะครับ
แล้วจะมีการเคลื่อนขบวนเดินขบวนด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเข้าพื้นที่มาตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะ
แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ
เส้นทางต่างนะครับถ้าเราจะไล่เลียงนะครับทุกผู้ชมครับดูแผนที่ในส่วนของทางธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ก่อนนะฮะ
นี่คือจุดพื้นที่ของธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับที่บริเวณพื้นที่ต่างๆเนี่ย
แล้วก็มาถึงตรงจุดสนามหลวงเนี่ยนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
แต่ว่าดูตรงตอนแรกก่อนนะฮะที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เดี๋ยวผมขอแผนที่ที่พื้นที่ของบริเวณมหาวิทยาลัยก่อนนะฮะ
ที่จะเห็นพื้นที่ของมหาวิทยาลัยแล้วก็ประตูต่างๆนะฮะว่าวันนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้เข้ามาทางประตูไหนอย่างไรบ้างนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ จะเห็นว่าพื้นที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ ฝั่งนี้จะคือท้องสนามหลวงนะฮะ
นี่คือพื้นที่ของมหาวิทยาลัย กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมแถลงข่าว
และถ้าผู้ชุมนุมมาจำนวนมากพอก็จะย้ายพื้นที่แล้วก็ขยายพื้นที่ไปด้วยนะครับไปถึงที่บริเวณท้องสนามหลวงก็คือตรงนี้ณขณะนี้นะครับ
เดี๋ยวจะไล่ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เช้าวันนี้เริ่มมาตั้งแต่สักประมาณเก้าโมงละเก้าโมงเช้าสิบโมงเช้า
พื้นที่โดยรอบนะครับตรงเส้นแถวนี้นะครับที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้เดินทางเข้ามา
หรือว่าตามถนนจุดต่างที่เป็นประตูต่างของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ด้วย
แต่ก็อย่างที่ทราบ สองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยทางธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ได้ปิดประตูแล้วก็ล็อกกุญแจ
พร้อมกับปิดประกาศบอกว่ามหาวิทยาลัยของงดการใช้พื้นที่นะครับไปจนถึงยี่สิบกันยายน
แต่เมื่อช่วงเช้าทางผู้ชุมนุมเนี่ยสามารถเข้ามาได้ก่อนทางประตูนี้ เดี๋ยวจะมีภาพให้ท่านดูควบคู่ไปด้วย
ประตูนี้คือประตูทางเข้าหลักนะฮะประตูใหญ่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะ
กับทางพิพิธภัณฑ์สถานนะฮะพระนครนะฮะตรงจุดนี้นะครับ
ตรงจุดนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัด
ณขณะนี้ก็ยังมีการพูดคุยแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์

ทางกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็แกนนำที่พากันเข้ามาเนี่ย
เข้ามาแบบไหนอย่างไรนะฮะ
เข้ามาด้วยการ พังประตูหรือว่าเจ้าหน้าที่เปิดให้
หรือมีอาจารย์บอกให้เจ้าหน้าที่ คลายกุญแจปลดล็อกให้
หรือว่าบุกเข้ามาหรืออะไรอย่างไร
ท่านดูภาพกันแล้วกันเนี่ยเรามีภาพประกอบให้ด้วยนะฮะ
ตรงจุดนี้นะฮะเป็นหนึ่งในประตูที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้เข้ามา
มาตั้งแต่เช้าแล้วนี่นะฮะนายพนุวัฒน์จาดนอกหรือว่าไม้ระยองนะครับ
ตอนสักเก้าโมงกว่าสิบโมงเนี่ยที่มาถึงแล้วก็สักเที่ยงประมาณเที่ยงนะฮะ
ก็ได้พยายามเจรจาพูดคุยรุ้งปนัสยาด้วยนะครับ
พยายามเจรจาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ ขอเปิดประตู
ขอเข้าไปใช้พื้นที่ในการชุมนุม
แม้ว่าก่อนหน้านี้ทางมหาวิทยาลัยจะบอกว่าไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ก็ตาม
เจรจากันอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปได้

เพราะว่าสิ่งต่างที่เกิดขึ้นในพื้นที่การชุมนุมเนี่ย
แน่นอนว่า มันก็มีเรื่องของมวลชนนะครับเรื่องของปฏิบัติการต่าง
เรื่องของการดูแลความสงบเรียบร้อยการรักษาความปลอดภัย
แล้วก็เข้าไปได้อย่างนี้ ประมาณเที่ยงนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือหนึ่งในประตูที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้เข้าไปในพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ไม่รวมกับประตูทางฝั่งของประตูท่าพระจันทร์นะครับ
หรือว่าประตูทางฝั่งของประตูท่าพระอาทิตย์ จุดนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามานะฮะ
ทยอยเข้ามาเมื่อผู้ชุมนุมเข้ามาได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้ไปตั้งเวทีปราศัยอยู่ที่สนามฟุตบอลนะครับ
อย่างที่มีการบอกเอาไว้ตั้งแต่การแถลงวันแรกนะครับ
สนามฟุตบอลตรงนี้นะครับที่ไปตั้งเวทีปราศัยนะครับ
ประมาณช่วงเที่ยงที่ผ่านมา การแถลงข่าวของทางแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยบอกว่า
ปักหลักค้างคืนอยู่ที่นี่นะฮะนี่ฮะตอนที่เขาเข้าไปนะครับ
ตอนประมาณช่วงเที่ยงเข้าไปถึงก็ได้ประกาศเรื่องของการจะยึดตรงนี้
เพื่อตั้งเวทีปราศัยและจะปากหลักค้างคืนหนึ่งคืนก่อนที่พรุ่งนี้เช้าถึงจะเคลื่อนขบวนไป
ไปยื่นข้อเรียกร้องที่ทำเนียบรัฐบาลนั่นคือการปราศัยที่มีก่อนหน้านี้นะครับ

นี่ก็เป็นภาพของหนึ่งในแกนนำนะครับที่ได้นำกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามา
แล้วหลังจากนั้นหลายประตูครับ ก็เข้ามานะฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับอย่างที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับ
นี่คือสนามฟุตบอลของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
นี่เป็นรถเครื่องขยายเสียงนะครับ และเวทีต่างๆก็เริ่มเข้ามาติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ
ภายในพื้นที่สนามฟุตบอลของธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
แกนนำบอกว่าถ้ามีผู้ชุมนุมมาเยอะนะครับก็จำเป็นต้องขยายพื้นที่การชุมนุม
ซึ่งก็บอกตั้งแต่ต้นว่าต้องการจะมาที่บริเวณท้องสนามหลวงนะครับ
หลังจากนั้นครับ ประมาณสัก สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาฬิกานะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็ขยายพื้นที่มาถึงตรงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่บริเวณท้องสนามหลวงนะครับซึ่งท้องสนามหลวงตรงนี้เนี่ย
เขาได้ตั้งเวทีปราศัยเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปอยู่ตรงพื้นที่แล้ว
และณขณะนี้นะครับได้ยุบเวทีที่สนามฟุตบอลธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์มาอยู่ตรงจุดนี้จุดเดียวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเราดูภาพเนี่ยจะเห็นให้ชัดขึ้นนะฮะ
ณขณะนี้เท่ากับว่าผม ลบใหม่หมดเลยนะฮะตรงนี้ กลุ่มผู้ชุมนุมตอนนี้มาอยู่ที่นี่นะครับ
มาตั้งเวทีอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ติดตามจากการรายงานสดของคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรา
นี่นะฮะเขามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับแต่พื้นที่ท้องสนามหลวงเนี่ย แบ่งเป็นสองจุดด้วยกันนะครับสองส่วนตรงนี้จะเห็นว่ามีถนนกั้นกลางอยู่เพราะมีเขตพระราชฐานอยู่ด้วย
นี่คือพื้นที่ของการชุมนุมณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับไล่เรียงตั้งแต่เช้ามาถึงณขณะนี้จะอยู่ตรงนี้ นี่ฮะที่เขาเข้าไปช่วงบ่ายนะฮะแล้วเจ้าหน้าที่ไปแจ้งว่าการชุมนุมณตรงนี้เนี่ย ต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย แต่ทางผู้ชุมนุมไม่ได้แจ้ง ก็ขอให้ออกจากพื้นที่ภายในหนึ่งชั่วโมงตั้งแต่สิบห้านาฬิกาที่ตำรวจมาแจ้งเตือนนะครับแต่จนถึงณขณะนี้ยังปักหลักชุมนุมอยู่แล้วแกนนำผู้ชุมนุมบอกว่าขอให้จับตาฟัง
ปราศัยในคืนวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปถึงพรุ่งนี้เช้าที่จะมีการเคลื่อนขบวนกัน คำถามก็คือว่าการเคลื่อนขบวนในวันพรุ่งนี้จะไปที่ไหนอย่างไรนะฮะเดี๋ยวจะไล่ให้แต่ว่าผมขอดูพื้นที่ของสนามหลวงอีกนิดนึงก่อนนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมครับพื้นที่ของท้องสนามหลวงตรงนี้นะครับ เวทีชุมนุมของ กลุ่มผู้ชุมนุมณขณะนี้อยู่ตรงนี้นะครับส่วนฝั่งนี้เนี่ยตรงแถบนี้ทั้งหมดนะครับท่าน
จะมีเจ้าหน้าที่นะครับที่มายืนอยู่พร้อมกับ รถบรรทุกน้ำนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ชุมนุมเนี่ยฝ่าแนวกั้นเข้าไปเพราะถ้าล้ำเข้าไปฝั่งนี้จะเป็นเขตพระราชฐาน ส่วนตรงนี้เป็นเขตที่ทางสำนักงานเขตเขาดูแลอยู่ ประชาชนโดยทั่วไปผู้อำนวยการเขตพระนครนะครับได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้ว่าณขณะนี้นะครับทางพื้นที่ท้องสนามหลวงตั้งแต่ตีห้าถึงสี่ทุ่มประชาชน

ตอนนี้เขาย้ายเวทีไปแล้วไปอยู่ที่ท้องสนามหลวงตรงนี้แล้วนะครับ วันพรุ่งนี้ยังต้องจับตาอยู่นะครับคืนนี้เขาจะปักหลักชุมนุมกันอยู่ตรงนี้พร้อมกับมีเวทีปราศัยนี่คือรถน้ำนะฮะ ที่เจ้าหน้าที่มาตั้งแผงกั้นอยู่นะครับ พร้อมกับรั้วเหล็กอย่างที่ผมบอกคือเส้นตรงนี้นะฮะนี่คือที่เจ้าหน้าที่ยืนอยู่นะครับ แล้วก็มีป้ายประกาศชัดเจนว่า ภายในพื้นที่ตรงนี้เข้าไป

ที่จากสนามหลวง จากธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ไปยังพื้นที่แถวแถวทำเนียบรัฐบาลแถวแถวลานพระบรมรูปทรงม้านะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าจากธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์และพื้นที่ท้องสนามหลวงเท่ากับว่าณขณะนี้กลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ตรงนี้นะครับ วันพรุ่งนี้แกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่า

และการชุมนุมได้แถลงข่าวเอาไว้ว่าจะเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลเพื่อยื่นข้อเรียกร้องในเช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบกันยายนบอกว่าจะให้มาได้แค่สะพานมัฆวานรังสรรค์เท่านั้น ถ้าจะยื่นหนังสือถ้าจะแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อะไรก็แล้วแต่ให้มาได้แค่ตรงจุดสะพานมัฆวานรังสรรค์เท่านั้นไม่ให้เข้าไปด้านในมากกว่านี้ แต่ขณะเดียวกันนะครับ ทางกลุ่มผู้ชุมนุมยืนยันว่ายังไงจะเข้าไปให้ได้และ ผู้ที่จะมารับหนังสือ
จะต้องเป็นระดับรองนายกรัฐมนตรีขึ้นไปเท่านั้น ทางรัฐบาลยังไม่ได้บอกนะครับว่าจะส่งตัวแทนใครจะมารับมอบหนังสือจากทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ขณะเดียวกันครับ เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าจะให้เข้าไปแค่ตรงนี้ พรุ่งนี้ต้องจับตาเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วจะมีการเจรจานะครับจะมีการทำความเข้าใจกันหรือว่า ยื่นข้อเรียกร้องตอบรับตอบสนองแลกเปลี่ยนกันได้มากน้อยขนาดไหนอย่างไร แต่เมื่อวานล่าสุดนี้เนี่ยทางแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุม
ทำเนียบรัฐบาลเนี่ย ที่บอกว่าจะไปยื่นหนังสือข้อเรียกร้องตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าที่ทำเนียบรัฐบาลจะเดินทางไปยื่นข้อเรียกร้องตรงนั้นหรือไม่อย่างไรหรือว่า เขาจะเคลื่อนขบวนไปตรงไหนอะไรยังไงอีก ถามว่าถ้าถัดจากตรงนี้ไปได้ ถ้าเลยสะพานมัฆวานรังสรรค์ไปได้เนี่ย จะไปถึงไหนยังไงต่อ ผ่านสะพานมัฆวานรังสรรค์ไปได้ตรงนี้มีที่ทำการของ ยู เอ็น อยู่ด้วยนะครับแถวสะพานมัฆวานรังสรรค์ถ้าผ่าน
ไปได้เนี่ย จะเจอแยกแยกหนึ่ง ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเทเวศ เลี้ยวขวาก็มาถนนพิษณุโลกมาถึงทำเนียบรัฐบาล แต่ถ้าเลยตรงไปจะเป็นลานพระบรมรูปทรงม้าหรือว่าลานพระราชวังดุสิตนะครับถัดจากนี้ไปก็คือพระที่นั่งอนันตสมาคมไปถึงรัฐสภาที่เก่านะฮะรัฐสภาที่เก่าแล้วก็มีเขาดินเพราะฉะนั้นท่าทีความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ใช่แค่ณขณะนี้เท่านั้น ไม่ใช่แค่คืนนี้ที่จะมีการ
ปราศัยอยู่ที่พื้นที่ท้องสนามหลวง แต่พรุ่งนี้ครับทุกผู้ชมครับพรุ่งนี้แปดโมงเช้านะครับจะเคลื่อนขบวน
เคลื่อนขบวนเป้าหมายก็คือจะไปยื่นข้อเรียกร้องถึงรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมและคุณทัศนัย
อย่างที่เราทราบกันนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะไปยื่นข้อเรียกร้องที่จุดไหนอย่างไร
แล้วข้อเรียกร้องนั้นจะคือข้อเรียกร้องอะไรยังไงนะครับ ครับ
รวมทั้งเรื่องของจุดที่เจ้าหน้าที่บอกว่า คุณมาได้แค่สะพานมะควานรังสรรค์
ตรงนี้เนี่ยแหละฮะจะเจรจากลายเกลี่ยอะไรกันยังไง
ใช่ครับนะฮะคุณผู้ชมครับตามที่คุณภาคภูมิได้รายงานเรื่องของแผนผัง
แล้วก็ไทม์ไลน์ไปจนถึงวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมเกาะติดหน้าจอของเรา
เราสองคนก็ยังคงอยู่นะฮะจนถึงวันพรุ่งนี้